ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับพาลงใต้ไปที่สงขลาครับ
เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจด่านสกัด รถคันนี้ขับเข้ามาที่ด่าน
แต่พอจะขอตรวจเท่านั้นแหละ ค่ะ
หนีเฉยเลยไปดูครับ
โอ้ จังหวะนี้ใช่ไหม อ่ายังยังนี่แหละนี่แหละ
ไปไป

ได้ปะ
เหยียดไป เพื่อจะมือ
ครับเปรตเปรต
นี่ป่ะเรื่องต่อมา ฮะ มีไหม
หนีทำไม ตกใจครับ ครับผม ขออนุญาตนะ นี่นะ ครับ ทั้งหมดทั้งหมดได้ไหม โอเค ทั้งหมดเป็นยาอะไรครับด้านใน ยาไอครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม ผมไม่เข้ารับจ้างขับรถมาครับ นี่คือคำตอบคำตอบ
ว่าทำไมต้องหนีด่านด้วยก็ยาเสพติดทั้ง
นั้นเลยครับแล้วก็อ้างว่าไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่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
คนขับซิ่งแหกด่านไปเลยครับแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตำรวจก็ไล่ล่าสิ
สกัดจับได้เรียบร้อยหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ถนนสายเอเชีย ที่อำเภอนาหม่อม นี่หนีหนีข้ามอำเภอเลยนะ
หนีมาได้ประมาณสิบกิโลครับบริเวณจุดนี้
คุมตัวคนขับชื่อนายบือราเฮงอายุ สามสิบห้า พื้นเพเป็นคนปัตตานี
ตรวจท้ายกระบะเจอเฮโรอีน สองร้อยเจ็ดสิบสอง แท่ง บรรจุในกระสอบ
น้ำหนักประมาณร้อยกิโลกรัมรวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาท
และนำตัวไปสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มครับ ต่อมาจับได้อีกหนึ่ง
นายอับดุลฟาตะชาวปัตตานีเหมือนกันครับ
ขับกระบะสีขาวทะเบียนสงขลา จับนายอับดุลฟาตะได้
เพราะทำหน้าที่ขับรถนำทางแต่ช่วงที่เพื่อนถูกจับ
เขาหนีไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ทอีกแห่งที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
จับได้สองแล้วนะครับนำตัวมาสอบสวนขยายผลซัดทอดมา
ซัดทอดมาให้กับผู้หญิงคนนี้นางสาวโรฮายาบอกว่า
พวกผมได้รับการว่าจ้างจากโรฮายาซึ่งเป็นผู้หญิง
อาศัยอยู่ที่สุไหงโกลกนราธิวาสให้ไปเอายาเสพติด
ลำเลียงจากเพชรบุรีไปส่งที่สุไหงโกลก
เพื่อจะส่งต่อประประเทศที่ สาม จาก สอง บวกมาอีกหนึ่งแล้วครับ
ทั้งคู่ยอมรับเคยลำเลียงเฮโรอีนมาแล้ว หก ครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ด แต่ละครั้งได้เงิน สี่ถึงห้า แสนบาท
และมีประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วด้วย
ได้ข้อมูลแบบนี้มาเสร็จขยายผลต่อ
ขอสารออกหมายจับนางสาวโรฮายาคนว่าจ้าง
ตามจับตัวได้เรียบร้อย ยึดรถได้อีก หก คัน
แจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามพรบยาเสพติด
ยาเสพติดล็อตนี้หากหลุดไปยังประเทศที่สามเนี่ย
คุณขวัญคุณผู้ชมตอนแรกที่รวบรวมได้มูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านใช่ไหมฮะ
น้ำหนักประมาณร้อยกิโลกรัมถ้าหลุดไปได้
มูลค่าเพิ่มเป็นอีก สิบ เท่าตัว คิด ดูสิครับ ค่ะ
สกัดจับได้เรียบร้อยอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยดีที่สุดครับ